หลังเล็กขนาดย่อมถูกสร้างขึ้นจากขวดน้ำพลาสติกเหลือใช้
ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปสีทองตั้งตรงาน
รายล้อมไปด้วยหมู่มวลดอกไม้จากขวดน้ำพลาสติกหลากสีสัน
ภายในสำนักสวนไผ่ปฏิบัติธรรมบนเนื้อที่ ห้า ไร่
ในตำบลสนามพลีจังหวัดสุพรรณบุรี
หรือเรียกสั้นๆว่าสวนขวดนั่นเองครับ
สถาปัตยกรรมที่วัดแห่งนี้ไม่ว่าจะมองไปทางไหน
จะเห็นแต่สิ่งก่อสร้างจากขวดพลาสติกสีสันสดใสแปลกตา
เป็นองค์ประกอบหลักทั้งวิหารศาลาและเจดี
รวมทั้งสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาอื่นๆ
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาได้กราบไหว้

แปลว่าสถานที่ที่มาแล้วเกิดความลื่นลมยินดี
เขาเรียกว่าอาวาสเป็นที่สบาย
วัดร่มรื่นสวยงามใครก็อยากเข้า
ญาติโยมมาส่วนมากเราก็จะเน้นเรื่องการรักษาศีล
สวดมนต์การปฏิบัติธรรม

คือเข้ามาแล้วได้มีโอกาสได้ฟังเทศฟังธรรม
ได้เรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา
ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้เผยแผ่ธรรมะของพุทธเจ้าไปโดยปริยาย
สวนขวดที่นี่ใช้ขวดพลาสติกเหลือใช้มากกว่า หนึ่ง ล้านขวด
ออกแบบและสร้างสรรค์ด้วยพระภิกษุสามเณร
เริ่มต้นจากการนำขวดน้ำอัดลมหลากสีมาสร้างเป็นรั้วกั้น
ชาวบ้านมาเห็นจึงต่างพากันชื่นชอบ
และได้ร่วมกันคิดและพัฒนาให้เป็นวัดสวนขวดจำลอง
จนกลายเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและศูนย์การเรียนรู้
และยังกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ดีประทับใจไม่เคยเห็น
มีแนวคิดที่ดีที่ว่าเอาขวดมาทำประโยชน์อย่างนี้

แปลกด้วย แปลกและสวย สวนขวดแห่งนี้นอกจากจะเป็นแหล่งท่อง
ที่ยวแหล่งศึกษาดูงานของหน่วยงานต่างๆ
มารถใช้ประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนา
อย่างเช่นในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
วันอาสาฬหบูชาในครั้งนี้ด้วย

วีรยุทธ์ปราณี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน